ส่วนประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้

เรื่องการที่นักบินของสายการบินนกแอร์มีการหยุดงานประท้วงครับ
ส่งผลให้ต้องมีการยกเลิกเที่ยวบินเมื่อวานนี้ประมาณเก้าเที่ยวบินครับ
และผู้โดยสารก็มีผลกระทบเป็นอย่างมาก

ต้องรีบเดินทางไปดอนเมืองเมื่อวานนี้
เพื่อไปชี้แจงไปแก้ปัญหาไปอธิบายให้กับผู้โดยสารนะครับ
วันนี้เรายังคงติดตามปัญหานี้อยู่คุณผู้ชมครับ
แต่ว่าเบื้องต้นนั้นให้คุณผู้ชมนั้นร่วมส่งข้อความมา
แสดงความคิดเห็นกับปัญหาที่เกิดขึ้นว่า

แก้ปัญหานี้ถ้าเกิดว่าเราไปเจอแบบนี้

วันนี้มาเริ่มที่บริการที่ดอนเมืองกันก่อนนะครับ
แม้ว่าสายการบินจะประกาศมาว่ามีการยกเลิกเที่ยวบิน
แต่ว่าวันนี้ก็คงจะมียกเลิกอยู่ประมาณสองเที่ยวบินใช่ไหมฮะ

นะคะก็พบว่าตารางแสดงเที่ยวบินวันนี้นะคะ
แจ้งยกเลิกสายการบินของสายการบินนกแอร์ไปสองเที่ยวบินนะคะ
แต่ว่าเป็นเที่ยวบินในช่วงบ่ายนะคะ

จากคุณขวัญโมชาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะคะจากท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะ

ตารางแสดงเที่ยวบินที่อาคารผู้โดยสารภายในประเทศที่สนามบินดอนเมืองนะครับ
เมื่อสักครู่มีการขึ้นแสดงสถานะยกเลิกเที่ยวบินของนกแอร์ในช่วงบ่ายวันนี้สองเที่ยวบินที่จะไปอุบลราชธานีและก็อุดรธานีนะครับ
แต่ขณะนี้เบื้องต้นยังไม่ได้รับการยืนยันจากสนามบินดอนเมืองแล้วก็ผู้บริหารจากสายการบินนกแอร์ครับ
ตารางแสดงเที่ยวบินนกแอร์มีการแสดงสถานะยกเลิกเที่ยวบินรวมแล้ว ห้า เที่ยวบินจากทั้งหมดที่มีกำหนดเดินทางวันนี้รวม แปดสิบ เที่ยวบิน
ทั้งสามเที่ยวบินผู้บริหารสายการบินยืนยันว่าเป็นข้อมูลเก่าที่ยกเลิกไปนานแล้ว
และได้แจ้งการท่าไปแล้วแต่ยังไม่มีการดำเนินการเอาชื่อเที่ยวบินออกจากตารางเที่ยวบินครับ
อยู่ในพื้นที่ได้คำตอบเพียงสั้นๆว่าอาจจะมีการยกเลิกจริงครับ
แต่ยืนยันว่าผู้โดยสารทั้งหมดจะเดินทางไปจุดหมายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
และจากการพูดคุยกับผู้โดยสารที่มาใช้บริการวันนี้
ส่วนใหญ่ยอมรับว่ากังวลว่าจะไม่สามารถเดินทางได้ครับ
และมาสอบถามเจ้าหน้าที่ของสายการบินไม่ขาดสาย
เพื่อเช็คความชัวร์ว่า เที่ยวบินที่จะเดินทางไม่ถูกยกเลิก
หรือเกิดปัญหาล่าช้าครับ

เพราะว่าผมไปขึ้นเครื่องตอนเที่ยงครึ่ง

เพราะว่าเรามาถึงเนี่ยมันจะได้ ติดขัด
หรือว่ามีการ มีการแก้ปัญหายังไงอะไรยังไง
เราก็จะได้พร้อมเตรียมตัวไว้ก่อน

แล้วก็วันนี้ก็เลยรีบมารีบมาแต่เช้าค่ะ
มาดูว่าเราเราจะบินได้ไหม
ก็โอเคนะคะ ดูบรรยากาศก็ดูสงบดี
ดูสงบดีก็น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด

จากการเฝ้าสังเกตการเช็คอินของผู้โดยสาร
ก็เป็นไปด้วยความราบรื่นเป็นปกติดีครับ
มีผู้โดยสารมีกำหนดเดินทางในวันนี้
ทยอยเข้าแถวรอเช็คอินกันอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่เจ้าหน้าที่เองของสายการบิน
ก็ยิ้มแย้มในการให้บริการตลอดครับ
ส่วนการแก้ไขปัญหาของสายการบินนกแอร์วันนี้
คือให้สายการบินพันธมิตรทำการบินแทน
ซึ่งจากการรายงานข่าวระบุว่า

และใช้เที่ยวบินร่วมหรือโค้ชแชร์
ร่วมกับสายการบินพันธมิตร ยี่สิบเอ็ด เที่ยวบินครับ
สำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาใช้บริการที่สนามบินดอนเมืองนะครับ
ก็ขอให้เช็คความชัวร์จากสายการบินโดยตรงนะครับ
ซึ่งขณะนี้บรรยากาศล่าสุดที่ อาคารผู้โดยสาร

ก็จะสังเกตเห็นว่ายังคงมีผู้โดยสารยังคงเข้าแถว
รอที่จะเช็คอินกันอย่างหนาแน่นครับ
ขวัญโมชาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจาก สนามบินดอนเมืองครับ
ครับขอบคุณคุณขวัญมัวชา
วันนี้ก็สามารถกลับมาทำการบินได้เป็นปกติ
โดยส่วนใหญ่มีเพียงสองเที่ยวบินช่วงบ่ายที่มีการยกเลิกนะครับ
วันนี้ก็ทางด้านของสายการบินมีการส่งข้อความไปขอโทษกับผู้โดยสารแล้ว

ส่วนใครที่ยังคงสงสัยเกี่ยวกับการเดินทางด้วยเครื่องบิน
ของสายการบินนกแอร์ในวันนี้นะคะ

ทาง คอลเซ็นเตอร์ ของสายการบินนกแอร์นะคะ